พาไปดูเรื่องนี้ค่ะที่นครศรีธรรมราชคือตำรวจเนี่ยเขาก็ไล่ล่าสองคนนะคะเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดแต่เขาหนีแบบหนีไม่คิดชีวิตเลยอะ
ขับรถหนีพุ่งชนกระโดดลงอะไรอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยคือพุ่งตกลงไปในน้ำ
แล้วเขาซ่อนตัวอยู่ในน้ำนิ่งเลยลอยแบบแค่มีจมูกโผล่ขึ้นมา
เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะสุดท้ายจับได้ไหมหรือว่ายังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ

จังหวัดนครศรีธรรมราชชุดสืบสวนปิดล้อมป่าละเมาะข้างคูระบายน้ำริมถนนนะคะ
ตำบลท่าชักอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เพราะว่าไล่ล่าคนร้ายสองคน
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญค่ะคือเขาขับรถหนีตำรวจ
ขับรถชนตำรวจยิงต่อสู้กับตำรวจแล้วเสียหลักพุ่งตกลงไปในน้ำ
แล้วยังไงต่อคะ คนร้ายซ่อนอยู่ในน้ำ
ตอนปิดล้อมเนี่ยจับได้หนึ่งคน แล้วอีกคนอยู่ในน้ำแบบที่มันมีพงหญ้าแล้วนิ่งเลย
นี่คนแรกที่จับได้ก่อนนะคะนี่ดึงตัวขึ้นมาก่อนคนหนึ่ง
โอ้โหดูสิ อ่า แต่คนร้ายสองไง
จับได้แล้วหนึ่งคนแล้วอีกคนนึงอยู่ไหนก็คงต้องแถวแถวนี้ละมั้ง
ครับก็เลยต้องเนี่ยดูว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนอีกคนซ่อนตรงไหน
แต่เขานิ่งมากอีกคนนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยประสานขอแสงไฟ
แบบนี้ส่องไปเลย ประสานขอกำลังเสริมค่ะ อืม
คุณผู้ชมคะพระมีพระมาเป็นกำลังเสริม
พระรูปนี้ค่ะพระครูสมุพิสิทธิ์อนาลโย
เจ้าอาวาสวัดคงคาเลียบท่านเป็นพระนักกู้ภัยจิตอาสา
เป็นพระนักกู้ภัย ก็เลยมีพระเป็นกำลังเสริม
หลวงพ่อเลยมาช่วยเลย คือมันมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นด้วยนะ
เหรอนี่ค่ะเป็นมือถือของคนร้ายใครอะช่างโทรมาตอนนี้
ระหว่างที่หลบซ่อนตัวอยู่เหรอ ซ่อนตัวอยู่ดีๆคุณผู้ชม
โทรศัพท์มือถือของคนร้ายดัง ไอ้คนแรกหรือเปล่า
ถูกจับไปก่อนแล้ว เออใช่พี่อุ๋ยสงสัยเหมือนกันไม่รู้ ซ่อนตัวอยู่ดี
โทรไปบอกว่าซ่อนดีนะเราถูกเราถูกจับได้แล้ว
สุดท้ายก็เลยโดนจับอีกคนนึงทั้งคู่โดนจับทั้งคู่ค่ะ
คือพระท่านตะโกนเรียกก่อนนะคะในนัดในนัดเนี่ยค่ะซ่อนตัวอยู่ในน้ำนิ่งเลย

สุดท้ายก็จับได้นะคะใช้เวลารวมแล้วสามชั่วโมง ก็เลยมุด เชิงแต่มุดพุ่มพงหญ้าหน่อยหนึ่งแล้วก็ส่องไฟไป ก็ไม่เห็นอะไร เห็นน้ำนิ่งปกติแต่พอจะส่องไฟกลับ มันมี
ขวดน้ำขวดพลาสติกขวดน้ำห้าบาทนะครับลอยอยู่
เพราะเราจะตวัดไฟฉายกลับ
มันมีความรู้สึกว่าขวดน้ำมันกระเพื่อม
ทั้งทั้งที่ไม่มีใครลงตรงนั้นมันกระเพื่อมได้ไง

เหมือนจมูกมันผลุบหายลงไปในน้ำ

และขวดน้ำก็กระเพื่อมเพิ่มกว่าเดิม
ก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าอยู่ตรงนั้น

พระนักกู้ภัยจิตอาสาท่านไปช่วยครับ
แล้วก็สังเกตเห็นจมูกโผล่ผุบอยู่ค่ะผุบโผล่
แล้วมันน้ำกระเพื่อมอยู่นิดหน่อยอย่างนี้นะคะ
พื่อขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายค่ะ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้คือนายสุชาติจินดาการหรือบังเล็กนาเคียนอายุ สามสิบห้า
และนายวสันต์อารีชนหรือในนัทอายุ สามสิบ
คุณผู้ชมคะของกลางยาบ้าเยอะมากนะสองพันเมตร
ซ่อนอยู่ในรถ ปืนลูกซองสั้นสองกระบอก ครับ
เครื่องกระสุนปืนอีกจำนวนนึงและรถที่ใช้ก่อเหตุ
นายสุชาติหรือบังเล็กเนี่ยค่ะผู้ต้องหาคนที่หนึ่งถูกแจ้งข้อหา
จำหน่ายยาเสพติดหรือยาบ้า
มีไว้เพื่อจำหน่ายและจำหน่ายนะคะรวมถึงข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน
นายวสันหรือในนัทที่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำโผล่
แค่จมูกสวมบทตีใหญ่เพื่อซ่อนตัวตำรวจนะคะ
นี่คือผู้ต้องหาคนที่สองถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะคะ
และเรื่องของทำให้เสียทรัพย์เพราะขับรถชนรถเจ้าหน้าที่ด้วย
รถตัวเองก็เสียหลักตกคลอง ค่ะ